เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านสวนองุ่นฮันลี บ้านหนองกินเพนใต้ตำบลหนองกิน
เพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าของสวนแห่งนี้คือคุณเด่นนภาถาวรสายหรือพี่แจง
ที่ได้สร้างโรงเรือนปลูกองุ่นสายพันธุ์ต่างที่มาจากประเทศเกาหลี
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไซมัสแคทและองุ่นพันไมฮาร์ดหรือองุ่นรูปหัวใจ
ทางพี่แจงได้เล่าถึงที่มาที่ไปของการทำสวนองุ่นว่า
สามีของเธอน่ะเป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่อยู่ที่เกาหลี
จึงอยากลองนำองุ่นเมืองหนาวมาปลูกที่เมืองร้อนดูบ้างครับ
แต่ในช่วงแรกก็ไม่ได้มั่นใจนะครับว่าจะปลูกได้
เพราะว่าองุ่นเป็นผลไม้เมืองหนาว
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทนความแห้งแรงอย่างอีสานบ้านเฮาได้หรือไม่
แต่พอลองปลูกได้เพียง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วัน
ปรากฏว่าองุ่นออกผลผลิตได้มากถึง หนึ่งพันหกร้อย พวง
เก็บขายได้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน
โดยองุ่นไซส์พรีเมียมกิโลกรัมละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห นี่แค่ทดลองนะครับเนี่ย
แล้วพี่แจงมีวิธีการขยายพันธุ์องุ่นอย่างไรบ้างครับ
เราจะใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการชำกิ่ง
ชำกิ่งอายุได้ สี่สิบห้า วันก็คือรากเดินสามารถลงปลูกได้เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้องุ่นของพี่แจงอยู่ในช่วงของการจองครับ
และมียอดจองแล้วกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม
พี่แจงคาดว่าจะมีรายได้จากการขายองุ่นประมาณสี่แสนกว่าบาท
และก็ตั้งเป้าในการเก็บผลผลิตในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งสวนองุ่นของเธอเนี่ยจะให้ผลผลิตได้มากถึง แปดพัน ถึง เก้าพัน พวง
จะทำให้มีรายได้จากการเก็บผลผลิตขายกว่า สองล้านบาท
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
อยากกินอยากทานบอกตรงนะเล่าถึงองุ่นสายพันธุ์นี้มาก็หลายที
ยังไม่มีโอกาสได้กินเลย
บางทีหาซื้อก็หาซื้อยากราคาแพง

ถูกต้องแต่ก็ดูแล้วเนี่ยกระบวนการเลี้ยงเขาใช้เวลา
แล้วก็ต้องธนุถนอมอย่างดีก็สมราคาเขาแหละนะคะ